คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งภาพยนตร์กันบ้างดีกว่านะคะ
กับภาพยนตร์เรื่องรักนะซุปซุป
มีแต่รักนะจุ๊บดูซิรักนะซุบเป็นยังไงคุณผู้ชมค่ะ
ก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการไปแล้วค่ะก็มีกลิ่นอายนะคะ
ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมีกลิ่นอายของวัฒนธรรมของทางภาคใต้
ซึ่งงานนี้ค่ะได้พระเอกหนุ่มเข้มหัสวีมาประเดิมงานภาพยนตร์เป็นครั้งแรกนะคะ
เจ้าตัวบอกเลยว่าโหตื่นเต้นมากเลย
เพราะว่าการถ่ายทำเนี่ยไม่เหมือนกับงานละครที่เขาเคยได้ทำมานะคะ
แต่ก็ได้พี่นักแสดงรุ่นใหญ่ช่วยกันถ่ายทอดความรู้ให้ค่ะ
เรื่องงานผ่านไปแล้วสาวอยากรู้เหลือเกินว่าเรื่องหัวใจเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ
เห็นเป็นนุ่มหล่อเข้มโสดนะคะสมชื่อแบบนี้เจ้าตัวบอกเองว่ายังโสดนะคะ
เหตุผลก็เพราะว่าเป็นคนไม่กล้าจีบสาวค่ะ
ส่วนที่หลายคนนะคะจับจิ้นกับนางเอกสาวที่สาวและที่สานั้น
แถมยังลุ้นให้เป็นคู่จริงนอกจอนะคะหนุ่มเข้มเนี่ยจะว่ายังไง
พอจะมีความเป็นไปได้บ้างไหมไปฟังจากปากของเจ้าตัวเลยค่ะ ไม่น่า คือคือเราเราพี่น้องกันนะครับเล่นเล่นกันสนุกสนานพูดเล่นพูดแซวเราเป็นเด็กที่ขี้เล่นอยู่แล้วเราก็พูดคุยพูดเล่นพูดแหย่พูดแซวอะไรอย่างนี้อยู่แล้วครับผมเชื่อว่าทุกคนที่เจออะไรสวยๆงามๆเนี่ยมักจะหวั่นไหวอยู่แล้ว

ถ้าเกิดว่าเราอยากคุยกับเขาอยากจีบเขา
เราเข้าไปผิดจังหวะเราโดนเขาด่าขึ้นมา

ก็เลยยังไม่กล้าที่จะจีบใคร อืมก็ต้องเข้าให้ถูกทางนะคะ แต่หล่อๆแบบนี้ไม่ยากหรอกนะ